คุณผู้ชมนึกถึงห้องน้ำในปั๊มน้ำมันนะนะครับ
เราเข้าไปนั่งเสร็จใช่ไหมมันก็จะมีช่องประตูด้านล่าง
นี่ห้องน้ำชายนะ มีสายตาลึกลับส่องเข้ามาแบบนี้เลย

เมื่อตาต่อตามาประสานเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ ค่ะ

มึงจะเล่นกับกูแบบนี้นะ
อย่าทำนิสัยแอบดูคนในห้องน้ำอย่างงี้ แล้วมึงคนที่ไหนเนี่ย
แล้วมึงอยู่ในห้องน้ำมึงทำอย่างงี้เหรอโอ้โหแล้วมึงแอบมึงแอบดูคนเข้าห้องน้ำกี่คนแล้วเนี่ย

ฮะ ครั้งแรกครับพี่
ครั้งแรกเลยเหรอวะ
แล้วมึงแอบดูผิดคนด้วยนะไหนดูหน้ามึงดิ
ขอโทษนะครับพี่

โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
คือกลายเป็นว่าไหนดูหน้าหน่อยสิ
จะมาแอบดูเขาแต่ปรากฏว่าเขาขอดูหน้าเลย

นี่คือเหตุการณ์หลังจากที่
แล้ววิ่งไล่ตามไอ้หมอนี่ออกจากห้องน้ำ
แล้วไล่ตามทันจับได้ตอนนี้กราบปลกปลกเลย
นะครับเนี่ยคุณแซงถ่ายเอาไว้ได้
ตัวเขาเนี่ยกำลังถามไอ้ผู้ชายคนนี้ว่าไปถ้ำมอนในห้องน้ำทำไม
ในคลิปคุณผู้ชมจะได้ยินว่าคุณแซงถาม
คนก่อเหตุว่าทำแบบนี้มาแล้วกี่ครั้ง
ก็ได้รับคำตอบว่าทำแค่ครั้งเดียวครั้งแรกนะ
บอกให้ผู้ชายที่ก่อเหตุถอดหน้ากากอนามัยออก
อยากจะเห็นหน้าเห็นตาชัดหน่อย
จากนั้นผู้ชายในคลิปก็ก้มกราบขอโทษขอโทษ

อย่าไปทำกับใครอีกนะนี่นี่นะฮะ
ขณะเดียวกันทีมข่าวเราไปถามคุณแซ้ง
โทรไปถามคุณแซ้ง คือคุณแซ้งไม่สะดวกจะให้ข้อมูลเพราะว่าทำงานอยู่
แต่ก็ให้ทีมข่าวเราคุยกับคุณสาวนาซึ่งเป็นน้าสาว
คุณสาวนาเล่าบอกว่าประมาณตีสามของวันพุธที่ที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ย
หลานชายขับรถไปส่งผักที่ร้อยเอ็ดแวะเข้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมันไง
ที่พยักษภูมิวิสัยมหาสารคามระหว่างนั่งปลดทุกข์อยู่
ได้ยินเสียงดังมาจากห้องข้างพอสักพัก ชะโงกหน้าลงมาครับ
จากช่องว่างประตูห้องน้ำแล้วคุณผู้ชมนึกออกใช่ไหม
หลานชายใส่กางเกงออกมาเลยครับตอนนั้นคนก่อเหตุจะขี่มอเตอร์ไซค์หนี
ส่วนหลานชายก็ขับรถตาม ตามตามกดแต่ให้หยุดหยุดหยุดหยุด

เข้าห้องน้ำนั่งนั่งห้องน้ำเขาก็แบบ ทำธุระในห้องน้ำ
เหมือนว่าได้ยินเสียงซึกซักซึกซักแหละ
เขาก็บอกว่าคิดว่าผีนี่แหละ
เขาก็บอกว่าที่แรกเขาคิดว่าผีแหละ

ทีแรกคือถ้าว่าคือคนนั้นมันขัดขืนอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะแบบเออน่าจะสวนแหละ
แต่ว่าพอนี้เสร็จคือมันเหมือนแบบ
เขาก็สำนึกผิดเขาก็กลัวแล้วก็แบบไหว้แบบขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยเหมือนเห็นน้ำตาเห็นอะไรเขาก็เลยสงสาร
เขาก็เลยไม่เหมือนไม่เอาเรื่อง
นี่ค่ะพอจับได้ก็เป็นแบบนี้
ใช่ กล่าวปลกปลกเลย นะคะ